ส่วนการประกาศรายชื่อนะครับทีมวอเล็กบอลสาวไทยที่จะลงแข่งขันศึก
เอ วี ซี ครับหรือว่าชิงแชมป์เอเชียที่เราจะเป็นเจ้าภาพ
มีการเปลี่ยนแปลงสองตำแหน่งนะครับจากชุดเอเชียนเกมครับ
ฝึกซ้อมกันต่อเนื่องแล้วก็จะเดินทางไปที่จังหวัดนครราชสีมาในช่วงเวลา สิบโมงเช้าวันนี้นะครับ
รายชื่อการแข่งขันครั้งนี้เปลี่ยนสองตำแหน่งนะครับ
โค้ชก็ให้เหตุผลว่าต้องการรักษาระบบทีมไว้เพราะว่าหลังจบเอวีซีครับสองวัน
ก็เดินทางไปชิงแชมป์โลกที่ญี่ปุ่นต่อทันที

ธนัชชาสุขสดจะเข้ามาแทนชัชชุออนโมกศรีที่ยังรักษาอาการบาดเจ็บ
เพื่อที่จะรอไปเล่นชิงแชมป์โลกให้ทันนะครับ

วัชริยานวลแจ่มเนี่ยแทนชิตพรกำลังมาก

ยนุษยแป้นน้อยพรพันธ์เกิดปราทัศดาวนึกแจ้ง
ปลื้มจิตถิ่นขาวออนุมาสิทธิรักษ์หัทยาบำรุงศุกร์
วิลาวันอภิญญาพงศ์นุสราต้อมคำมริกากันทอง
พิมพิชยากกรำอัชราพรคงยศแล้วก็สุวัตราภัยโรธครับ
ติดตามเชียร์กันได้ สิบหกถึงยี่สิบสาม กันยายนนี้
เกมแรกไทยพบเกาหลีใต้นะครับ สิบเจ็ด กันยายน สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที
แล้วก็เจอญี่ปุ่นวันที่สิบแปดกันยายนในเวลาเดียวกันนะครับ
แล้วก็ศึกวันแชมเป็นชิปคิงดอมออฟฮีโร่ครับ
คู่เอกศรีสะเกดนครหลวงโปรโมชั่นนะครับ
เจอกับอีรานดีแอสผู้ท้าชิงชาวเม็กซิโกนะครับ
อย่าลืมติดตามเชียร์กันทางหน้าจอไทยรัฐทีวีตั้งแต่เวลาสามทุ่มครึ่งเป็นต้นไป
จากนี้ก็ยังมีนักสู้ไทยนะครับหลายคนทั้งริกะอิชิเกะ
เพชรมรกฏวอสังประภัยแล้วก็สะเก็ดดาวเพชรพญาไทยครับ
แต่ว่าล่าสุดสะเก็ดดาวต้องขออภัยมีการเปลี่ยนตัวไปแล้วนะครับ
ก็มีนักสู้ใหม่เข้ามาเดี๋ยวคงจะมีการแจ้งให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่ง
อย่างเป็นทางการนะครับเน้นย้ำโปรแกรมเสาร์ที่หกตุลาคม
ตั้งแต่เวลาสามทุ่มครึ่งเป็นต้นไปครับ